ทางกระทรวงมหาดไทยมีการเพิ่มศักยภาพให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ
เพื่อให้มีบทบาทในงานด้านสืบสวนและปราบปรามมากขึ้นค่ะ
โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่ทางส่วนกลางนั้นไปที่สำนักการสืบสวนและนิติการ
และจากการลงพื้นที่สำรวจของกลุ่มปลัดอำเภอที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ยังไปพบว่ามีบ่อนการพนันฟุตบอลออนไลน์เปิดเย้ยกฎหมายอยู่กลางเมือง
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในระบบวันละไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาททีเดียวนะคะ

พนักงานประจำร้านพยายามยื้อเวลาเพื่อทำลายหลักฐานลบข้อมูลบางส่วนในคอมพิวเตอร์
ขณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ร่วมกับฝ่ายปกครอง เมืองขอนแก่น บุกเข้าร้าน หนึ่งหก
ซึ่งภายนอกมีลักษณะคล้ายร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ถนนมะลิวันตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่น
เพื่อทลายบ่อนพนันฟุตบอลออนไลน์หลังสืบทราบว่า
บ่อนแห่งนี้เปิดให้บริการนักพนันทั้งนักเรียนนักศึกษาและกลุ่มพนักงานโรงงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มานาน กว่า สี่ ปี แล้ว อันนี้user x ห้า ห้า
และเคยถูกชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจับกลุ่มมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองเดือนก่อน
ซึ่งเจ้าของบ่อนถูกสารพิพากษาให้จำคุก
สำหรับของกลางที่พบจากการตรวจค้นในครั้งนี้ได้แก่คอมพิวเตอร์ที่ใช้เล่นพนันออนไลน์จำนวน ยี่สิบเอ็ด เครื่อง
เงินสดที่เก็บได้จากการพนันกว่า เจ็ดหมื่น บาทพร้อมสมุดบัญชี
นอกจากรหัส username และ password ที่ติดตามกำแพงแล้ว
ยังพบมีหมายเลขโทรศัพท์ของตำรวจในท้องที่ยศร้อยตำรวจเอกและดาบตำรวจติดไว้ให้เห็นได้อย่างชัดเจน
และจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพบบ่อนแห่งนี้ใช้เซิร์ฟเวอร์จากต่างประเทศ
เขาเอาระบบของ เว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยมาใช้นะครับ คือเขาจะใช้ เว็บไซต์ ที่เราเรียกว่า Sbobet หรือว่าเรียกว่า เอส บี Bobet เนี่ยนะครับ มาทำการ ให้นักพนันในประเทศไทยเนี่ยได้แทงนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเล่นในประเทศไทยแล้วมันผิดกฎหมาย จริงๆนะจะเล่นออนไลน์แต่ละบุคคลก็ได้
ว่าเจ้าเนี้ยคือเขารับมาเรียกว่าง่ายๆว่าเขารับมาเพื่อเพื่อจะเอาเครดิตของสโบเบตเนี่ยมาเพื่อให้นักพนันได้มั่นใจว่ายังไงไม่ถูกโกงแน่นอน จากหลักฐานทางการเงินที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติมพบมีเงินหมุนเวียนในระบบไม่ต่ำกว่าวันละสองล้านบาทมากที่
สุดที่ตรวจสอบพบคือวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา มีเงินหมุนเวียนในระบบมากกว่า สาม ล้านบาท
พนักงานประจำบ่อนทั้งสองคนสารภาพว่ามีหน้าที่แจกพาสเวิร์ดให้กับนักพนันและรับทายผลฟุตบอลผ่านหน้าร้าน
โดยอ้างว่าแม้จะได้รับค่าจ้างเป็นรายเดือนแต่ไม่เคยรู้จักกับเจ้าของบ่อน
มีหน้าที่เพียงทำบัญชีรวบรวมเงินส่งให้กับผู้รับช่วงต่อที่ชื่อป้าติ๋มเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงส่งตัวพนักงานร้านทั้งสองรวมทั้งนักพนันทั้งหมดให้กับตำรวจภูธรบ้านเป็ด
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ดำเนินคดี
ส่วนของกลางคอมพิวเตอร์ส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนำไปตรวจสอบต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน